เราไปเรียกน้ำย่อยกับเมนูเด็ดกันหน่อย

ลงไปหาปลาหาปลากันก็จะมีปลาช่อนปลาขาวปลาสูตรปลากระสอบอะไรแบบนี้

เพราะว่าเขาสูบเข้านาน้ำก็ลดลงไปใช่ไหม
แล้วปลามันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติเขา
ได้ปลาสูตรมาแล้วนะฮะทีนี้ก็เลยไปทำเมนูเด็ดก็คือก้อยปลาสูตร
เออทำไม่ยากคุณผู้ชมเนี่ยก็คือสับ
สับเสียงอะไรไม่ใช่เสียงงูสับนะเสียงสับประสูจน์
คือก่อนสับต้องขอดเก็ดก่อนแร่เอาแต่เนื้อให้เหลือแต่เนื้อปลา
แล้วก็ไปสับจนละเอียดพอละเอียดอย่างนี้แล้วจนจนได้ที่แล้วเนี่ย
เอาไปใส่หม้อนะเอาไปใส่หม้อที่มันจุดไฟไว้แล้วปุ๊บ
แล้วก็ทำยังไงดีเพิ่มความแซ่บต้องไปหาไข่มดแดงมาด้วย
ไปเก็บไข่มดแดงมาเอาไปคลุกเคล้า
เอามืออย่างนี้เลยเหรอ ชาวบ้านเขาชำนาญ
ปรุงก่อนปรุงก่อนใส่ข้าวคั่วน้ำปลาต้นหอมผักชีให้มันแซ่บก่อน
แล้วก็คั่วไฟอ่อนให้มันให้เนื้อปลามันสุก

เท่านี้แหละคุณผู้ชมมันได้เมนูเด็ดคือก้อยปลาสูตรแบบ

เออใครต้องต้องลองกินนี่เห็นไหม

สูตรเด็ดของชาวกรสินที่บ้านหนองกุ่งใต้

เอาไปต่ออีกที่หนึ่งพาไปที่จังหวัดเลยครับ
ไปที่ร้านอาหารชื่อว่าบ้านตากอากาศตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เมนูเด็ดที่นี่คือผมว่าเด็ดหลายร้านเขาต้องสั่ง

เวลาไปร้านต่างก็จะเมนูยอดฮิตอะ

แล้วก็มีเนื้อโคขุนย่าง
ที่สั่งตรงมาจากพลยางคำจานละเก้าสิบเก้าบาท

บรรยากาศก็กินกันไปมีเพลงขับกล่อมให้ฟังกัน

โอ้โห ฟินกันไป อยากไปอะ ส่งดิฉันไปแทนทัศนัยได้ไหมอะ
กินทุกที่ได้ไหม ได้ไหมเออ เอาไหมล่ะ ฮะ ทำไมครับ คุณทัศนัย คุณเกลียดอะไรดิฉันหรือเปล่า คุณมาทำร้ายดิฉันทำไม ยามเช้าแบบนี้เอาอาหารมา ยั่วใช่กระเพาะร้อง กอกแกกกอกแกกแล้วเนี่ย หิวใช่ไหม โอ้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็หิวเหมือนกันคุณผู้ชมคงหิวเหมือนกันนะฮะ เอาเดี๋ยวก็คงไปหาอะไรทานกันได้ต่อไป นะครับ ท้องเสียง เพราะแครก ค่ะ อืม
คุณร้องแปลกเนอะก็แก๊กก็แก๊กนะ แต่น้ำลายสอเลยอะไอ้ลาบอะประสู